เมื่อวานนี้ก็เป็นวันสำคัญที่สารรัฐมนูลนะครับ
วินิจฉัยเรื่องของคดียุบพักไทยรักษาชาติก็เป็นเอกฉัน
ว่ามีการวินิจฉัยให้ยุบพักไทยรักษาชาติ
รวมทั้งตัดสิทธิ์เรื่องของการลงสมัครเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคไทยรักษาชาติ

เหล่าคนในวงการการเมืองก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยนะครับ
แล้วก็ทางด้านของอดีตหัวหน้าพักเองก็บอกว่าน้อมรับคำตัดสินยืนยันว่าไม่มีเจตนาร้ายนะครับ
ไปฟังเสียงของตุลาการของศาลในการอ่านคำวินิจฉัยนะครับ
เมื่อการกระทำของผู้ถูกร้องมีหลักฐานชัดเจนว่าได้กระทำไปโดยรู้สำนึก และโดยสมัครใจอย่างแท้จริง
ซึ่งคณะกรรมการบริหารพรรคผู้ถูกร้องย่อมทราบดีว่า
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่
ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร
ตุลาการสารรัฐธรรมนูลใช้เวลาในการอ่านคำวินิจฉัยประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ
เริ่มต้นขึ้นในเวลา สิบห้านาฬิกาตรงครับ
ซึ่งเป็นมติเอกฉันว่าให้ยุบพักไทยรักษาชาติ
แล้วก็มติเสียงข้างมาก หก ต่อ สาม ให้ตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งกรรมการบริหารพรรคทั้ง สิบสี่ คนเป็นเวลา สิบ ปี
โดยที่จะไม่สามารถจะไป จัดตั้งพักใหม่หรือไปร่วมเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคอื่นๆได้

หลังฟังคำตัดสินของศาลนะฮะร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์ซึ่งตอนนี้ก็กลายเป็นอดีตหัวหน้าพรรคไทยรักษาชาติไปแล้วก็กล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ
บอกว่าคือน้ำตาเนี่ยคลอเลยนะนักข่าวก็พยายามจะซูมเข้าไปให้เห็นนะฮะบอกว่ายอมรับเสียใจและน้อมรับคำตัดสินพร้อมขอบคุณทุกกำลังใจ
จากนี้ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะใดก็ตามจะทำตัวเป็นประโยชน์ต่อบ้านเมือง
แต่ผมเชื่อว่าในฐานะประชาชนคนไทยคนหนึ่ง
สามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองได้

ขอขอบคุณพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่ง

คือปกติเป็นคนเป็นคนไม่ค่อยพูดเยอะอยู่แล้ว
แต่ละครั้งที่ออกมาก็จะพูดน้อย
เรียบนิ่งแต่ก็เนี่ยเต็มไปด้วยความรู้สึก

นักข่าวต่างประเทศพยายามจะถามให้พูดเป็นภาษาอังกฤษ

คืออารมณ์ไม่ได้แล้วก็เลยขออนุญาตกลับไปเลยนะครับ

ปักหลักนั่งฟังคำวินิจฉัยของศาล

น้ำตาคลอแล้วครับบางคนก็ร้องไห้ด้วยความเสียใจ

ถึงกับโผล่เข้ากอดกันนะฮะ

เช่นเดียวกันกับที่สำนักงานของผู้สมัครพักไทยรักษาชาติในหลายจังหวัดนะครับ
หลังทราบผลการตัดสินของศาลบรรดาผู้สมัครที่ตอนนี้กลายเป็นอดีตผู้สมัครไปแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าพอมีคำตัดสิน

เป็นอดีตผู้สมัครต้องเป็นผู้เล่นนอกสนาม
ไม่สามารถลงเลือกตั้งได้อีกนะครับ
ทุกคนก็บอกว่ายอมรับในคำตัดสินของศาล
รับกติกาและยอมรับทุกอย่าง
ถึงแม้จะไม่มีพักไทยรักษาชาติให้เลือก

ประชาธิปไตยยังอยู่ในใจของทุกคนนะครับ
ทางด้านนายรุ่งเรืองพิทยาศิริอดีต

ก็พูดถึงสถานะของตัวเอง
หลังจากสารรัฐธรรมนูลสั่งให้เพิกถอนสิทธิ
สมัครรับเลือกตั้งของกรรมการของกรรมการบริหารพัก

เป็นเรื่องของกรกตที่จะต้องตอบเรื่องสถานะของตัวเอง
เพราะว่าได้ยื่นใบละออกต่อพักในวันที่สี่กุมภาพันธ์ไปแล้ว

แล้วพักเนี่ยก็ส่งใบละออกนี้ให้กับกรกตแล้ว
ซึ่งกรกตก็จะต้องตรวจสอบว่า
เรื่องดังกล่าวจะปรับฐานข้อมูลให้ถูกต้องอย่างไร
พร้อมยืนยันว่ามีหลักฐานการลาออกชัดเจน
และได้ยื่นเอกสารดังกล่าวต่อสารแล้ว
ซึ่งถ้าเกิดว่ากรรมการบริหารพักที่มีชื่อจนถึงวันที่แปด

แต่ว่าทางด้านของคุณรุ่งเรืองเขาบอกว่า
เขาลาออกแล้วตั้งแต่วันที่สี่
เพราะว่าถือว่าไม่ได้เป็นสมาชิกพักแล้ว
เพราะคำสั่งของศาลมีผลกรรมการทั้งหมดในวันที่เกิดเหตุคือ
กุมภาพันธ์ที่มีการไปยื่นชื่อคันดิเดตของนายกเท่านั้น
ทีนี้ไปฟังความคิดเห็นของพักอื่นกันบ้างนะคะ
หลังจากที่มีคำตัดสินของสารรัฐธรรมนูลออกมาแบบนี้
นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยค่ะก็บอกว่า
ขอออกมาให้กำลังใจกรรมการบริหารพัก
แล้วก็สมาชิกพักไทยรักษาชาติก็แล้วกัน
อยากจะบอกว่าเวลาห้าปีสิบปีนั้นถือเป็นเวลาที่สั้นมาก
ไม่นานก็ได้กลับมารับใช้พี่น้องในสนามการเมืองได้อีก
แล้วก็บอกด้วยว่าตัวเขาเองเนี่ยเคยประสบภาวะแบบนี้มาก่อน
เข้าใจดีแล้วก็รู้สึกเห็นใจ
ขณะเดียวกันขอให้ทุกฝ่ายช่วยเคารพกติกาบ้านเมือง
และอย่าสร้างเงื่อนไขให้ใครไปใช้เพื่อเลื่อนการเลือกตั้งออกไปอีก
ส่วนทางฝั่งของพักเพื่อชาตินะคะ
นายรยุทธ์บุญทันรองโฆษกภักดิ์ก็บอกว่า
ขอส่งความห่วงใยแล้วก็ความเสียใจไปยังกรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติด้วย

ในเมื่อสารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยแล้วก็ทำได้เพียงแค่น้อมรับคำตัดสิน
ในฐานะที่อยู่ในพักฝั่งประชาธิปไตยด้วยกัน
เพื่อชาติรู้สึกเสียใจและไม่ต้องการให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
หวังว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้จะไม่ใช่สัญญาณหรือจุดเริ่มต้นแห่งความวุ่นวายในประเทศค่ะ
ทีนี้หลังศาลมีคำวินิจฉัยตัดสินยุบพักไทยรักษาชาติ
เราพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวในโซเชียลโอ้โห

ทวิตเตอร์เนี่ยแฮสแท็กที่มีชื่อว่า
แฮสแท็กยุบให้ตายก็ไม่เลือกลุง

แล้วก็ขึ้นไปสู่แฮสแท็กหรือวลีที่ผู้ใช้ทวิตเตอร์ในประเทศไทย
พูดถึงมากที่สุด
แฮสแท็กนี้คือตั้งแต่ช่วงค่ำเลย
มีคนทวิตแล้วก็ติดแฮสแท็กนี้กันเยอะมากนะฮะ
ส่วนเพจที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

เขาก็เปลี่ยนภาพโปรไฟล์เป็นภาพของพลเอกประยุทธ์

มันกลายเป็นสองฝักสองฝ่ายที่แสดงออกได้แต่ก็อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้อง
ใช่ค่ะอย่าลืมนะคะว่าการไลค์การแชร์การพิมพ์ความคิดเห็นอะไรต่างเนี่ย

ดีไม่ดีคุณคุณมีสิทธิ์ผิดกฎหมายพรบคอมพิวเตอร์ได้นะคะ
ย้ำด้วยว่าเราไม่สามารถไปวิภาควิจารณ์คำวินิจฉัยของศาลได้

ใช่เพราะว่าจริงก็ต้องยอมรับว่าสารรัฐธรรมนูลเองถือว่า
ค่อนข้างให้ความชัดเจนในแง่ของคำตัดสินว่า
ทำไมถึงตัดสินใจตัดสินแบบนี้
มีเหตุมีผลรองรับทุกอย่างนะครับ